พี่อุ๋ยที่ไปกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถอะ
ไม่รู้คนแรกหรือเปล่าแต่เป็นข่าวดังในคนแรกแน่

ทะเลาะกันเลิกกันแล้วก็ไปกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถ
แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจที่สุดท้ายต้องเลิกกันไปอะไรอย่างนี้นะ

หลังจากนั้นก็เดินสายออกรายการคนรู้จักเยอะขึ้น
แล้วใส่เสื้อปีศาจแดงแมนยูด้วยเห็นไหม

จนกระทั่งมีงานในวงการบันเทิงเลยนะ
ทำทุกอย่างถึงขั้นล่าสุดลงเล่นการเมือง

สุดท้ายก็บอกโอ๊ยกลับไปขายหน่อกล้วยเหมือนเดิมดีกว่า

นี่แกก็ยังเต้นยังพริ้วอยู่เห็นไหม

ชีพหลักก็คือยังปลูกหน่อกล้วยอยู่

ล่าสุดเสียชัดแต่งงานแล้วพี่อุ๋ย

แต่งงานเลยเขาบอกคนนี้แหละใช่เลย
น้องออมค่ะเจ้าสาวคือน้องออม
หรือคุณทัศนีโฉมงามอายุสามสิบสองปีนะคะ

งานแต่งของเสียชัดหรือว่านายธนสิทธิ์สุขเกตจัดขึ้น
เมื่อวานี้เก้าโมงตรงเลิกงามยามดีนะคะ

ใช่ คือเสียชัดเนี่ยนำสินสอดเงิน ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สู่ขอเจ้าสาวผูกข้อไม้ข้อมือ

ก็คือประหลัดเทวันไปทำพิธีสู่ขวัญให้คู่บ่าวสาวด้วย
มีชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีเป็นร้อยเลยนะคะ

ผู้สื่อข่าวพอรู้เรื่องปุ๊บยกหูหาเลย

ยังไงซิเล่าสิ

บอกอุ้ยต้องขอโทษแฟนคลับด้วยจริงนะครับ

และประกอบกับเจ้าสาวผมน้องออมเขาไม่ค่อยอยากเป็นข่าว
เส้นทางความรักของผมกับน้องออมน่ะเหรอ
เรารู้จักผ่านทางเฟซบุ๊กอีกแล้วครับท่าน

โทรคุยทางโทรศัพท์ทุกวันเลย

โทรคุยกับน้องออมทางโทรศัพท์ทุกวันเลย
จนครบสองเดือนเสียชัดบอกความรักมันอัดแน่นในอก

และตอนนี้เตรียมทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายหน่อกล้วยในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรด้วยกันแล้วนะคะ
แม่พูดถึงเสียชัดน้องเกดก็มานะ

อดีตคนรักที่ทำให้เสียชัดเป็นที่รู้จักไปในประเทศไทย
น้องเกดวันนี้อัดคลิปฝากถึงเสียชัด

อวยพรแสดงความยินดี
ไปฟังไหมว่าน้องเกดอวยพรว่าอะไรบ้าง
แต่งงานแล้วเหรอคะยินดีด้วยนะคะที่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ

ต่อจากนี้ก็ขอโวยพรให้มีความสุขมากนะคะ
แล้วก็อย่าลืมรักภรรยาให้มากนะคะ
อย่านอกใจภรรยานะรู้ไหม
อย่ามีสี่มีห้ามีหกนะคะอย่า
ถ้าใครเขาโทรมาขอเงินไปโรงพยาบาล

เขาก็ฝากกันด้วยความปรารถนาดี